ดูคุณผู้ชมฮะ

เยอะมากเกือบห้าพันใบมีที่ไหนครับ

ไปดูผลการเลือกตั้งสอสอนะครับ

โอ้โหน่าจะเป็นประวัติศาสตร์เลยแหละ
ที่ใช้เวลานานมากหลังปิดหีบเลือกตั้ง
กว่าจะนับคะแนนเสร็จรู้ผลอย่างเป็นทางการ
นะครับกว่าเกือบหกโมงเช้าอีกวัน
โอ้โหคือแล้วก็มีการเผยแพร่ออกมา
กระดานนับคะแนนของเขตเลือกตั้งที่สิบสัตหีบ
มีจำนวนผู้มาผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน
ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง เก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง คน
บัตรเสีย เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า ใบ
บัตรไม่เลือกผู้ใด สามพันห้าสิบเจ็ด ใบ
คะแนนดีนับรวมได้ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ใบ
พี่เบิร์ตถ้ามีผู้มาใช้สิทธิเนี่ย
เป็นบัตรเสียไปแล้วเจ็ดพันนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก มีบัตรเกินฮะ
มีบัตรเกินกว่าผู้ใช้สิทธิ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใบ

ประชาชนเพียบเลยไปดูผลการเลือกตั้ง

แต่ประชาชนคัดค้านและบันทึกภาพเอาไว้นะครับ
ใช้มือปัดโทรศัพท์คนที่ถ่ายรูป เฮ้ย
ตำรวจเข้ามาระงับเหตุ นางวิลันดาปั้นดีนะครับเธอเล่าบอกว่าเธอน่ะนะมาดูคะแนนที่ผิดปกติ
แล้วเจอเจ้าหน้าที่กำลังจะลบคะแนน จึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
เจ้าหน้าที่จึงถามว่าถ่ายอะไรนะแล้วก็บิดมือจนเสียหลักล้ม
เบื้องต้นไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลและแจ้งความร้องทุกข์
แล้วที่สพสัตหีบครับคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดล่าสุดหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้
นางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ
การเลือกตั้งจังหวัดชนบุรีลงพื้นที่ไปที่ที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
เพื่อไปแก้ปัญหานี้และเกรงว่าหีบบัตรเนี่ยจะ
ไม่ได้รับความปลอดภัยจึงประสานขอกำลังจากเจ้าหน้าที่
เทศบาลเมืองสัตหีบแล้วก็ตำรวจเข้ามา
รักษาความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายหีบบัตรเลือกตั้ง
ทั้งหมดแปดจุดเลือกตั้งหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกกล่องเนี่ยครับคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็มีกล่องเลือกตั้งล่วงหน้าอีกสิบหกกล่องครับ
เอาไปเก็บรักษาที่ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสัตหีบ

มาเป็นสักขีพยานซิในการย้ายการเก็บเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการล็อกประตูอย่างแน่นหนา

นำกล้องวงจรปิดมาติดตั้งในอาคารนะครับ
เก็บรักษาหีบเพื่อความโปร่งใส
พอว่าไงอะพอชี้แจงบอกว่าการลงคะแนนเลือกตั้ง
บนแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นบัตรเสียนั้น
ไม่ใช่จำนวน เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท

จริงแล้วมีบัตรเสียแค่ สองพันสองร้อย บาท
ซึ่งตัวเลขที่ต่างกันถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บัตรนั้น
ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาด
เป็นความผิดพลาด
ในการคีย์ข้อมูลลงคอมพิวเตอร์

ทั้งหมดไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด
ไม่รู้จะถอนหายใจฟังแล้วก็นะ

ผลการเลือกตั้งที่ออกมา
เราได้ฟังผลอย่างไม่เป็นทางการ

ปากกาเสียงประชาชนมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่เดิมที่เคยเป็นเมืองหลวงของพักไหน
ก็ตอนนี้ก็ต้องพ่ายให้กับส้มจริงค่ะ

ปรากฏว่าสนามเชียงใหม่ที่บอกว่าเป็นเมืองหลวงเพื่อไทย
เมืองหลวงเพื่อไทยปีนี้เนี่ย
คะแนนทั้งแบบแบ่งเขตแบบบัญชีรายชื่อเนี่ย
ก้าวไกลกวาดเก้าอี้สสเจ็ดเขตนะ
แล้วถามว่าเอาละเพื่อไทยที่เคยบอกว่าเป็นเมืองหลวง
เข้าเป้าสองที่นั่งค่ะพลังประชารัฐอีกหนึ่ง
ตัวเต็งต่างนี่ก็ร่วงระนาวเลย
อย่างคุณศรีนวลคุณศรีนวลเนี่ย
อดีตสอสอจากอนาคตใหม่ที่ถูกขับออกจากพัก
หลังจากนั้นคุณศรีนวลก็ไปซบอกภูมิใจไทย
เคยได้คะแนนแบบถล่มทลายนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นจอมทองดอยหล่อแม่วางแม่แจ่มเนี่ยนะ

แต่ปีนี้เนี่ยคุณศรีนวลได้ไป หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน
ก็เป็นสอสอสอบตกก็พ่ายให้กับพลังประชารัฐ
เพื่อไทยแล้วก็ก้าว ไกลเลย นะคะ ตอนนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่
แล้วถิ่นบ้านเกิดเมืองนอนของอดีตนายกรัฐมนตรี
ถึงสองคนที่เคยได้ฉายาว่าแดงทั้งจังหวัดมาเกือบ ยี่สิบสอง ปี
แต่อย่างที่เห็นกันคุณผู้ชมปีนี้เนี่ย

บ้านเล็กก็คือพระเก้าไกลที่มาตีแตก
แล้วก็โกยที่นั่งไปถึงเจ็ดเขต

เหลือแค่เนี่ยเขตห้ามั้งเนี่ย

สะท้อนว่าประชาชนต้องการความเปลี่ยนแปลงครับ

ที่เป็นระบบบ้านใหญ่ระบบอุปถัมภ์
วันนี้คนไทยต้องการการเมืองที่มีความชัดเจนมากขึ้น

ทำให้พักก้าวไกลได้โอกาสนี้ไปครับ
คนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะอยากได้การเมืองแบบใหม่
ที่การสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมา
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่เบื่อการเมืองแบบเก่า

ส่วนการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเกิดจากสูตรสมการไหนก็ตามค่ะ

ทำตามนโยบายต่างที่หาเสียงไว้
เพราะว่าต้องไม่ลืมนะว่าประชาชนเนี่ย

เพราะนโยบายที่มีการหาเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ